ก่อนเข้ารายการผมก็พยายามคุ้นคิดอยู่นะเอ๊ะว่า ในโลกใบนี้มันมีอะไรที่มันแปลกไปกว่าน้องใบตองข้างๆผม ทำไม
โอ้โหเอาความจริงหรือล้อเล่น
ถ้าความจริงไม่มี แต่จริงแล้วมี มีเรื่องราว แปลกๆมานำเสนอเป็นประเพณีสุดแปลกของชาวกะเหรี่ยงคุณผู้ชม มีไหม โอเค
ประเพณีนี้นะคะเขาสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วเขาบอกว่ามันช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้
นั่นก็คือประเพณีเหยียบหลังคน เหยียบยังไงอะ
ไม่หลังหักเหรอ อ้าวเดี๋ยวไปดูไปดูกันหน่อย ไม่หักสิ แต่ถ้าให้คุณเหยียบดิฉันหัก
ประเพณีเหยียบหลังกะเหลี่ยงนี้แหละค่ะจัดขึ้นที่วัดแจ้งเจริญตำบลจอมประทัดอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี
งานนี้นะคะมีประชาชนชาวกะเหลี่ยงกว่า สามพัน คนจาก สี่ จังหวัดที่อาศัยอยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำภาชี
ตั้งแต่กาญจนบุรีค่ะราชบุรีเพชรชบุรีจนกระทั่งถึงประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะ
เข้าร่วมพิธีซึ่งประเพณีนี้จัดเป็นประจำทุกปีแล้วชาวกะเหรี่ยงเขาก็ยึดถือกันเป็นประเพณีที่ต้องปฏิบัติในช่วงวันขึ้นสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ
และวันแรมหนึ่งค่ำเดือนห้าซึ่งก็ประมาณกลางเดือนสี่ของทุกปีนั่นเอง
ธีการก็คือนอนเรียงกันแบบ นอนเรียงแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ในแต่ละปีจะมีชาวกะเหลี่ยงเดินทางมาเพื่อนามัศกาลหลวงพ่อนวมซึ่งมีความเชื่อว่าการที่ให้หลวงพ่อนวมเหยียบหลัง
ก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองอำนาจผลบุญที่ได้ทำนั้นจะส่งผลให้เจริญรุ่งเรือง
ขจัดปัดเป่าสิ่งสุมอยู่ภายในจิตใจเพราะว่าถือว่าเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต นั่นเองอ๋อ
แบบนี้นะคะ ถูกต้องเป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมายาวนาน เป็นความเชื่อเขานะ
สำหรับในปีนี้ก็มีการจัดกิจกรรมกันมากมายนะคะนอกเหนือจากประเพณีแบบนี้ก็มีการแสดงศิลปะ
และวัฒนธรรมของแปดชาติพันธุ์ในจังหวัดราชบุรีด้วย มีการแสดงของเยาวชนชาวกะเหรี่ยงนะคะ
มีนิทัศกาลประวัติความเป็นมาของประเพณีเหยียบหลังกะเหลี่ยงให้ได้ดูกันด้วยนะ
พร้อมทั้งประกอบพิธีพลีกรรมพลีกรรมบวชพระบวชชีขอลูกอาบกินน้ำมนต์
เพื่อเป็นการแก้กรรมผิดผีแล้วก็เป็นการแก้บนในสิ่งที่ขอกับหลวงพ่อนวมด้วยนะคะ
ในปีนี้มีชาวกะเหลี่ยงร่วมบวชสามเณรแล้วก็บวชชีพรามรวม หนึ่งพันห้าสิบสาม คนค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจนะคะ
แล้วก็เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะดูประเพณีนี้ด้วยนะ
บางคนไม่ได้เป็นชาวกะเหลี่ยงแต่เดินทางมาเพื่อดูประเพณีของชาวกะเหลี่ยงที่สืบทอดกันมายาวนาน
ไม่เคยเห็นที่อื่นนะเพราะว่าเป็นประเพณีของชาวกะเหลี่ยงเท่านั้น
ในหลายพื้นที่ก็จะมารวมตัวกันเป็นประจำทุกปีเลย
เห็นแบบนี้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของเรื่องราวของแรงศรัทธาแล้วก็ความเชื่อนั่นเองนะครับ
เอาล่ะผ่านมาหลายเบรกหลายข่าวแต่ความหิวยังอยู่

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเติมพลังความหิวกันหน่อยนะครับ
นี่เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนี่ผมชอบมากก๋วยเตี๋ยวน่องไก่

โอ้โหต้องแบบเนื้อยุ่ยแบบว่ามีการตุ๋นอย่างดีเลยนะครับ
ที่จังหวัดบุรีรำร้านนี้เขาขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วครับ
พาไป รู้จักกันหน่อยก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ดัง โอ้

ถูกต้องก็เลยดังมากเลยนะครับ
ในจังหวัดบุรีรำขายมานานถึงสามสิบสองปีแล้ว
แล้วก็ความที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้คือ
น่องไก่ที่ชิ้นโตเต็มชามวางลงไปนี่ใหญ่กว่าประมาณสักครึ่งชามได้อะ
ที่เหลือนี่เป็นพวกเส้นแล้วก็ผัก
ไก่มาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยบางคนบอกว่าเอ๊ะน่องไก่อยู่ไหนเห็นแต่วิญญาณไก่ร้า นนี้ไม่นะ อืม ค่ะแต่ร้านนี้น่องเบอเริ่มเทิม ถูกใจแน่นอนเลยนะครับร้านนี้เขาจะตุ๋นเนี่ยนะค
ในช่วงตีสี่ของทุกวันตุ๋นไก่ตั้งแต่ในช่วงตีสี่คิดดูแล้วกันว่า

พอได้ที่ปั๊บก็มาเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ได้ทานกัน การันตีค้ วามอร่อยครับ เหล่าบรรดา โอ นี่นี่นี่คุณ
ศิลปินชื่อดังเซลงเซเลปนี่เขาไปร้านนี้กันเยอะแยะ
คือต้องไปแวะร้านเนี้ยถ้าไปที่บุรีรัมย์โอ้โหแต่ละคนนี่ค่ะ
ดังทั้งนั้นนะครับการันตีความอร่อยคุณผู้ชมครับ
ทานกันได้ที่จังหวัดบุรีรำแล้วก็เรื่องของการตุ๋นนะครับ
ที่เจ้าของร้านเขาเผยให้ฟังนะครับเขาบอกว่ามีอีกหนึ่งสูตรเด็ด
ลับที่ทำให้ร้านอาหารของเขานั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เลิศรสอย่างมาก
ก็คือเรื่องของวัตถุดิบหลักที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่ามันคืออะไรไปลองฟังจากปากของเจ้าของร้านกันเองดีกว่าครับ
มันคัดสรรไก่เนี่ยเราเลือกเอาแต่ไก่ตัวเมีย
ไก่ตัวเมียน่ะไก่ตัวเมียเป็นตัวใหญ่
แต่น้ำหนักมันน้อยนะน้ำหนักมันน้อยไก่ตัวเมียเนี่ย
มันจะเนื้อนุ่มนะตัวผู้ไม่เอา ตัวผู้มันจะแข็งหน่อย
เนื้อมันแข็งเราก็คัดอะคือความชำนาญมันจะสอนของเราให้ให้ให้
ไม่เป็นไปเองความชำนาญเราเวลาเราไปจับไก่เราก็จะ
ชนอกดู ชนอกดู เออคัดเองว่าเออเรากำขนาดนี้มันจะกี่กิโลอะไรเงี้ย
ประมาณก็ไม่ต่ำกว่ากิโลหนึ่งนะ พวกน้ำซุปเนี่ยเป็น น้ำซุปของเราเอง
สูตรของเราเอง คือแฟนผมจบคากรรมด้านโภชนาการมา
และผมเป็นคนการตลาดชวนชิมชอบกินอาหาร ชิมชิมรสชาติ
เราก็ถือว่าเป็นรสชาตินานานานาชาตินะของนานาชาติ
พอเราได้สูตรนี้ก็โอเค เป็นไง สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือต้องเป็นไก่ตัวเมีย อืม
เพราะตัวเมียนั้นดูแลตัวเองดีผิวจะนุ่มเนียนน่าสัมผัสน่าทาน
คุณนี่เป็นผู้รู้ทั้งเรื่องไก่และวัว นะ เอ้าคุณไม่เคยได้ยินเหรอ?
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไก่ตัวเมียก็งามเพราะว่าดูแลตัวเองดี
เนื้อเลยนิ่มกว่าไก่ตัวผู้ ประมาณ เอา ค่ะ เนื้อแน่นเนื้อแน่น
ทีนี้นะครับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยก็ไปกันได้นะครับ
ร้านอยู่ที่จิระซอยแปดตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาเก้าโมงจนถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ
บ่ายสามครึ่งนะครับ สำหรับชามชามหนึ่งนะธรรมดาก็ สามสิบ บาท
เนี่ยนะ สามสิบ บาท คือไก่ใหญ่มากเลยอะถูกต้องแล้วถ้าไม่จุใจขอไก่เต็มชามเลย
สี่สิบบาทพิเศษครับ ไม่แพง โอ้โ ห น้ำลายไหลอะคุณ ไม่ใช่แค่คุณหรอก
นี่คุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านสารภาพมาซะดีน้ำลายไหลด้วยใช่ไหม
น้ำลายไหลเลยก๋วยเตี๋ยวไก่แบบนี้แล้วจริงเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกไก่หรือว่าแบบวัตถุดิบต่างนะคะ
ใครที่เคยทานแถวนี้ก็ลองส่งไลน์มาบอกกันก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ด้วย
ต้องเด็ดจริงถึงอยู่ได้นานขนาดนี้แต่ทานอาหารคาวแล้ว
ไม่ทานอาหารหวานตบท้ายก็ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทานขนมหวานเป็นขนมไทยแบบโบราณที่หาทานได้ยากมาก
ชื่อว่าขนมสายบัวแดงคุณผู้ชมหาทานยากมากหน้าตาก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ไม่คุ้นเคยนะคะแต่ที่ร้านแห่งนี้เขายังคงอนุรักษ์แล้วก็ทำแบบฉบับสูตรโบราณดั้งเดิมไว้เลย
บอกเลยไม่ไกลกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ
บรรยากาศตึกรามบ้านช่องเก่าแก่แบบนี้ล่ะค่ะคือเสน่ห์ของชุมชนเก่าหัวตะเข้
ย่านลาดกระบังกรุงเทพมหานคร เป็นชุมชนโบราณที่อาศัยอยู่กันมานานกว่าร้อยปี
นมสายบัวแดง วันนี้ตลอดข่าวจะมาพิสูจน์ความอร่อยของขนมไทยโบราณ ที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในตำนานอีกต่อไป
นั่นไงคะเจ้าถิ่นคนสำคัญป้าจันกำลังพายเรือเลือกบัวอยู่พอดีเลยค่ะ
บัวแดงเป็นวัตถุดิบสำคัญของการทำขนมสายบัวแดง
ขนมไทยโบราณที่เกือบจะจางหายจนกลายเป็นตำนาน
แต่คนที่ฟื้นฟูขนมสายบัวแดงให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง
ก็คือป้าจันคนนี้ค่ะ ในละแวกนี้จะเป็นเบาะบัวหมดเลยค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยบัวจะเยอะมากเลยคุณแม่ก็มีลูกเยอะอย่างเงี้ย
ก็จะทำหนมทำหนมนู่นนี่ให้ให้ทานนะคะแล้วเราอะชอบบัวแดงค่ะ
คือมันอร่อยกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดที่จะมารื้อฟื้นทำขนมสายบัวแดงค่ะ
ซึ่งจะถูกลืมเลือนไปแล้วอย่างเงี้ย บัวแดงเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในชุมชนหัวตะเข้
แต่นั่นเป็นเพียงอดีตค่ะ เพราะปัจจุบันบัวแดงไม่ได้หาง่ายเหมือนแต่ก่อน
แต่ป้าจันก็ยังรักษามาตรฐานความอร่อยไม่ใช้บัวขาวแทนบัวแดงเด็ดขาด
บัวแดงมันจะมีเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของมันคือมันจะมีกลิ่นหอมเวลานึ่งไปแล้วอย่างเงี้ย
บัวขาวมันจะหอมน้อยกว่าค่ะหอมน้อยกว่าบัวแดง
บัวขาวเขาก็ทำปรุงเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีก็อาจจะได้แต่สมัยก่อนมันมีแต่บัวแดงอะค่ะ
ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ว่าขนมบัวแดง สำหรับที่มาของความอร่อย
แน่นอนว่าวัตถุดิบหลักก็ต้องเป็นเนื้อบัวแดงตามด้วยแป้งข้าวเจ้ากะทิ
มะพร้าวทึนทึกขูด น้ำตาลมะพร้าว เกลือ เริ่มลงมือตั้งแต่การนำเอาสายบัวมาหั่นเป็นชิ้นเล็ก
และตำให้ละเอียด เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ
เพราะป้าจันแอบกระซิบว่าจะไม่ใช้เครื่องปั่นเด็ดขาด
ต้องใช้มือตำเท่านั้น ไม่อย่างนั้นความเหนียวของขนมที่ได้จากใยบัวจะหายไป
เมื่อตำเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าวัตถุดิบทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันหยอดลงถ้วยด้วยความว่องไว
หม้อนึ่งราวยี่สิบนาทีก็ได้ลิ้มรสความอร่อยของขนมไทยโบราณ
อย่างขนมสายบัวแดงกันแล้วล่ะค่ะ
คิดว่าจะทำแล้วก็ต่อเมื่อเราไม่มีแรงทำอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยก็สอนคนรุ่นใหม่ๆไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นของโบราณอะไรเงี้ย
อยากให้คนรุ่นใหม่สืบทอดต่อไป ใครอยากจะทานขนมสายบัวแดงฝีมือป้าจัน
ก็แวะเวียนมาเที่ยวที่ชุมชนหัวตะเข้ได้เลย รับรองว่ารสชาติเหนียวหนึบถูกใจอย่างแน่นอน
แต่ป้าแกไม่ได้ทำทุกวันนะจ๊ะส่วนใหญ่จะทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ถ้าจะให้ชัวร์ก็โทรมาถามก่อนจะดีกว่าจ้า
โอ้โหคุณค่ะเห็นไหมน่าทานมากเลยอะ
แล้วก็ที่ฉันบอกเลยนะว่าไม่เคยทานมาก่อนเลย ขนมสายบัวแดงเป็นขนมไทยแบบโบราณหาทานได้ยาก ใช่แล้ว
ใครอยากลองทานไปลองกันดูได้นะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่
แต่ว่าเรื่องกินยังไม่หมดช่วงหน้าใครที่อยากจะทานอาหารป่า
ไปทานกันได้โดยที่ไม่ต้องเดินเข้าป่า เดี๋ยวมาเป็นตัวเลยเหรอ
ร้านนี้ทีเด็ดมากติดตามกันให้ได้ช่วงหน้าครับ